ท่านผู้ชมครับ มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปีแล้วอยู่ที่ชัยภูมิเขาบอกว่าเขาอยากให้คนไปช่วยเหลือเกิน อยากให้หมอปลาไปช่วยเหลือเกิน เพราะว่าน่าจะถูกผีถูกวิญญาณเข้าสิงเป็นแบบนี้มาสามเดือนจนไม่ไหวแล้วเวลานอนนอนอยู่เนี่ยจะแบบโอ้โหชักกระตุกเกร็งอะไรพวกค่ะ นี้ไปหมดเลยนะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย

รักษายังไงก็ไม่หาย ทีนี้เวลาเขานอนเนี่ยเริ่มจากตอนที่นอนแล้วรู้สึกที่เท้ามันร้อนๆก่อนแล้วลามมาถึงขามาถึงตัวจนกระทั่งเกิดอาการชักกระตุกเป็นแบบนี้มาสามเดือน
แล้วอธิษฐานกับมีดว่าถ้ามีผีอยู่ในบ้านขอให้มีดแกว่ง
มีดแกว่งจริงฮะ นี่ฮะมีดมันแกว่งจริงเขาก็เลยเชื่อว่าต้องมีผีสิงเขา
ซึ่งน่าจะเป็นผีฟ้าเพราะแม่ยายเคยไปรับขันห้า
ฤษีที่เคยไปหาก็ใช้มือจับศีรษะแล้วก็บอกว่าที่บ้านของเขาเนี่ย

เดียวกันไง มันเวลามันเข้ามาจะเท้าร้อน ครับแล้วก็หน้าจะมืด นี่แหละอาการของมันแล้วมันก็ชักกระตุก ร้อน ครับ
อยู่ปกติตอนกลางวันผมก็ไม่ได้เป็นอะไร นี่ฮะคุณสุภาพก็เลยพาติด้วยนี่นี่ภรรยาหมอปลาหมอปลาด้วยนะ
แล้วก็ลิ้นสัมผัสวิญญาณเข้าไปดูที่บ้าน
นะครับทีแรกก็สาธิตให้ดูก่อนเนี่ยเวลา
นอนเป็นยังไงผมไล่ผีแบบไหนอะไรยังไงนะมีมีดหมอด้วยยังเอาไม่อยู่
คือเนี่ยฮะแล้วก็ไปดูในบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
คือแป้งเนี่ยที่เป็นอันไซเมอร์ที่บอกว่าเคยเป็นรับขันห้า
แล้วเป็นมีผีฟ้าอะไรมาเนี่ยหมอปลาเข้าถึงก็สัมผัสอะไรไม่ได้นะครับ
ไม่ได้หาวไม่ได้ผอืดผอมอะไรเลยนะฮะนี่คุณแม่ก็นอนอยู่ปกติ
ส่วนนายประเสริฐลิ้นที่มาด้วยก็ลองแลบลิ้นสัมผัสเขาบอก

หมอปลาก็เลยเรียกนายสุภาพเจ้าของบ้าน
แล้วก็อธิบายบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ผี
มันเกิดจากจินตนาการเองหรือเปล่านะ
สุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนก่อนหรือเปล่า
ลองไปตรวจร่างกายพยาบาลดูนะฮะ
สุภาพเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะไปตรวจร่างกายดู ค่ะ
แม่ยายอัลไซเมอร์ส่วนพ่อเกิดจากการที่ไปเชื่อ
หมอธรรมกับฤษีใช่ไหมก็เลยจินตนาการตามเขา
แต่พ่อฟังก่อน แต่คนที่จะเดือดร้อนต่อไป
ของเรื่องนี้ถ้าพ่อไม่หยุดคือใครรู้ไหม
ลูก ลูกจะไม่เป็นอันหลับอันนอนเครียด
พอพอเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่ตามมา
หนี้สินก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเนื่องจากอะไร
พ่อไปหาหมอธรรมทิ้งฤษีทิ้ง
ก็จะต้องทักแก้พิธีกรรมแบบนู้นแก้พิธีกรรมแบบนี้
ร่างกายแม่ที่มันเจ็บป่วย
มันเกิดจากการทำงานหนัก
มันไม่ได้เกิดจากผีฟ้า
ผีฟ้าที่ แม่ยายไปทำน่ะนั่นเขาหลอกเรา

ครับผมโอ เคครับ ก็มัน ไม่มีมึงจะพูดทำไมเนี่ยมึงจะเอา

ก็น่าเป็นห่วงแล้วมันก็อันตรายนะคะ

ใช่ค่ะหรือว่าเป็นการละเมอหรืออะไร

เพราะหลายครั้งเนี่ยหลายเหตุการณ์ที่หมอปลา

คือไปหาหมอก่อนคุยกับคุณหมอก่อน
เออแล้วถ้ามันไม่ดีจริงเลย

แล้วเป็นห่วงลิ้นสัมผัสวิญญาณนะคะ
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยอะ
เมื่อวานก็ไปสัมผัสหินสีมา